พบกับศึกกระชากเข็มขัดแชมป์รุ่นน้ำหนัก ห้าสิบเจ็ด กิโลกรัม
แสนคมสอเทพสตาร์จะมาท้าชิงเข็มขัดกับเลิศชิงชัยปุ๋ยโฟร์แมน
และวันอาทิตย์เพิ่มดีกรีความมันลุ้นกันได้ยาวๆ
กับมวยไทย ห้า ยก พบกับมวยคู่เอก หนึ่งตระการ เอ็กซ์ ซิลิคอนยิม
ปะทะเพชรสาเกตเกียรตินาวี ท่านผู้ชมและแฟนมวยพันธุ์แท้ห้ามพลาด